คุณผู้ชมครับเรื่องราวของเด็กสี่คนลูกครึ่งไทยสวิสเซอร์แลนด์
เหตุการณ์อันเศร้าสลดเกิดขึ้นเมื่อช่วงปลายเดือนเมษายนนะครับ
พลัดตกจากระเบียงของห้องพักชั้นสี่แถวรามคำแหงร่วงลงมาที่พื้นนะครับ
ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยน้องชายคนเล็กเสียชีวิต
ล่าสุดนะครับเมื่อวานนี้ พี่สาวคนรองเสียชีวิตไปอีกหนึ่งคนเท่ากับว่าเหลือสองคน
แต่สิ่งที่เราติดตามมาตลอดก็คือเรื่องการดูแลเด็กทั้งสองคน
เพราะว่าพ่อที่เป็นชาวสวิสเตอร์แลนด์เป็นครูสอนภาษามาอยู่ที่เมืองไทยเนี่ย
แยกกันอยู่กับแม่นะที่เป็นคนไทย แยกกันอยู่นานแล้วแม่ก็เอาลูกมาอยู่ด้วยสี่คน
ตอนที่เกิดเหตุใหม่เราทราบเรื่องราวแล้วว่ามีปัญหาเรื่องการสิทธิ์การดูแล
พ่อบอกว่าถูกแม่กีดกันแม่ก็บอกว่าก็พ่อนั่นแหละชอบทำร้ายลูก
ให้ลูกไปอยู่ด้วยไม่ได้จนเรื่องก็เงียบหายไประยะหนึ่ง
กระทั่งน้องอีกคนนึงเสียชีวิต วันนี้สื่อมวลชนก็เลยได้เจอทั้งพ่อทั้งแม่อีกครั้งหนึ่ง
ก็ปรากฏว่าปัญหาเดิมยังอยู่เนี่ยมาสอน ใช่ยังตกลงกันไม่ได้ในเรื่องของการดูแลเด็กนะคะใช่
ยังเหลือเด็กอีกสองคนนะอย่าลืมนะครับฝ่ายผู้เป็นแม่ยืนยันนะครับว่าไม่เคยกีดกัน
ไม่เคยห้ามพ่อเลยในการจะมาดูแลลูกแต่ว่าวันนี้ฝ่ายที่เป็นพ่อที่เป็นชาวสวิสเตอร์แลนด์
เขาเอาคลิปมาโพสต์ค่ะบอกว่าเขาทนไม่ไหวแล้วนี่เป็นคลิปก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุกับลูกทั้งสี่คน
จนลูกเสียชีวิตไปแล้วสองคน อ่าคุณดูคลิปกันเลยเนี่ยที่เขาบอกว่าไม่เคยกีดกันผมเนี่ย
มันเป็นอย่างนี้เดี๋ยวท่านผู้ชมลองดูนะครับ
เป็นคลิปในบางช่วงบางตอนนะครับที่นายมาเชลเลอองโบเรลผู้เป็นพ่อของเด็กทั้งสี่คนโพสต์ไว้ใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว
บอกว่าเป็นภาพในช่วงที่เขาเดินทางไปเยี่ยมลูกทั้งสี่คนก่อนจะเกิดเหตุการณ์เศร้าสลดเกิดขึ้น
นายมาเชลนะครับได้โพสต์คลิปวิดีโอดังกล่าว
แล้วก็มีข้อความที่ระบุใจความสำคัญว่า

แต่ยายไม่ต้องการให้เข้าเยี่ยม

ลูกชายคนเล็กที่เสียชีวิต
ก็ในคลิปจะเป็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งกำลังอุ้มเด็กอยู่นะครับ

แต่ว่าที่สร้างความหดหูใจสำหรับคนที่ชมคลิปก็คือ
เด็กน้อยในคลิปร้องไห้อย่างหนักตลอดเวลา

ออกจากอ้อมกอดของผู้หญิงที่อุ้มอยู่

แล้วก็มีเสียงเด็กคนหนึ่งที่ตะโกนตามต่อมาว่า

ในคลิปก็จะปรากฏภาพใบหน้าของนายมาเชลออกมา

แม่กับครอบครัวของแม่เนี่ย
ตกลงกีดกันพ่อไม่ให้เจอลูกจริงหรือเปล่า

เพราะจากในคลิปมันก็สวนทางกับพฤติกรรม
ของพ่อที่ฝั่งของแม่บอกว่า

ขณะอยู่กับลูกอย่างมีความสุขนะครับ

เนี่ยเขาก็โพสต์ภาพนะครับ

ลูกไม่กล้าเข้าใกล้ซึ่งไม่จริง
ล่าสุดวันนี้นางสาวรัติการ
ได้ยืนยันกับผู้สื่อข่าวอีกครั้งหนึ่งว่า

นายมาเชลชอบทำร้ายลูกจริงตัวเขาเอง
เขายังโดนทำร้ายเลย ทำให้ต้องแยกกันอยู่ คุณมีลูกไหมคะ ค่ะ แล้วถ้ามีคนทำร้ายลูกคุณ คุณยังจะให้คนคนนั้นมา ครับ

อันนั้นคือแม่ปกติก็โดนเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
หมายความว่ากำลังจะบอกว่าถูกทำร้ายร่างกายมาโดยตลอด
ถามไปแม่อยู่บ้านแม่มีพยาน

เดี๋ยวจะกลายเป็นการใส่ร้ายเขา

บอกว่าไม่ว่าทางฝั่งของแม่ของเด็ก

จะมาให้ข่าวอะไรก็แล้วแต่เลย

ไม่ต้องการต่อสู้อะไรกับใครอีก
ตอนนี้ก็รู้สึกเหมือนกับชีวิตถูกทำลายลงไปจนหมดสิ้นแล้ว

ก็เพราะว่าลูกอีกสองคนที่ยังมีชีวิตอยู่
ที่เขาอยากจะต่อสู้ให้ลูกมีชีวิตที่ดีขึ้น

เรียกร้องสิทธิ์เพื่อของการดูแลหรือต่อสู้เพื่อ ของเพื่อลูกเขานะไม่ใช่ตัวเขา
ความรู้สึกคุณพ่อเขาคือคุณแม่ทำลายชีวิตเขา
ทำลายชีวิตลูก ทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง
ที่เขาจะสามารถที่เธอที่คุณแม่จะสามารถทำลาย

คุณแม่คือเป็นผู้ทำลายเป็นฆาตกร
ทำลายทั้งชีวิตเขาทำลายชีวิตลูก
นั่นคือความรู้สึกที่เขารู้สึกนะตอนนี้

เพราะว่ามีเรื่องของงานศพของลูกอีกคนหนึ่ง
ใช่ค่ะทีมข่าวของเราก็ไปที่วัดนะคะ

ที่วัดจันทวงสารามหรือว่าวัดกลาง

น้องดานี่เจ็ดขวบนอนอยู่โรงพยาบาลสี่สิบเอ็ดวัน

เมื่อวานนี้เราก็รายงานข่าวไปว่าน้องเขาก็

พอที่งานศพก็เจอกันทั้งพ่อทั้งแม่
ดานี่เนี่ยคนที่สองตอนนี้ก็เลยเหลือกันแค่สองคน เด็กชายลูก้านิรันโบเรล
อายุสิบขวบค่ะยังเจ็บอยู่นะคะแต่คุณหมอก็ให้ออกจากโรงพยาบาลแล้ว
ก็มาร่วมพิธีรดน้ำศพด้วย
ก็ไปยืนดูร่างไร้ลมหายใจของน้องสาวอะค่ะเนี่ยอย่างนี้ค่ะ
ทนาเหลือเกิน จริงเนี่ยไปยืนดูแบบนี้ ก็ระหว่างที่ญาติช่วยกันนำร่างของน้องดานี่ใส่โลงศพนะคะน้องลูก้าทำยังไงรู้มั้ยเนี่ย เอาตุ๊กตาที่น้องชอบอะ เนี่ยวางลงไปในโลงศพข้างๆน้องด้วย แล้ว

เหมือนกับเวลาพูดก็ไม่ค่อยจะมีเสียงอะนะคะ
ตอนนี้สภาพจิตใจเหมือนถูกทำลาย
ไม่คิดว่าลูกสาวจะมาเสียชีวิตอีกคนนึงนะคะ
เนี่ยก็เมื่อวันที่สิบเอ็ดมิถุนายนที่ผ่านมา
เหมือนอาการน้องเขาก็สุดหนักอย่างน่าใจหาย

แต่สุดท้ายก็ต้องมาเสียชีวิตนะคะ My, my life is ruined. My eye is ruined. She broke my life and she broke my kids' life. And I don't know if I will be back. เขาบอกว่าวันนี้คือเขารู้สึกว่าเหมือนถูกทำลาย
ทุกอย่าง จิตใจชีวิตรวมถึงชีวิตของลูกเขา แล้วก็ตัวเขาเองถูกทำลาย

จนถึงเมื่อไหร่ Before she passed away, she was fighting.
Thing. Every day she make one progress, one percent, one percent, one percent, one percent. ก็คือ สี่สิบ วันตอนตั้งแต่เข้าอะ
คือที่เราไปดูคือน้องยังมีความหวัง
ว่าจะสามารถสู้เขาสู้อะ

เพราะคุณพ่อไปเยี่ยมคุณพ่อไปเยี่ยมทุกวัน
พอณวันที่สิบเอ็ด

แกก็ไม่เข้าใจว่าทำไมน้องถึง
ไม่สู้แล้วอะไรประมาณนี้นะคะ

นักข่าวเราก็ถามพ่อต่อนะคะ
ว่าแล้วน้องลูก้าลูกชายล่ะ

ก็บอกว่าเขารู้นะว่าลูกชายรักเขา

ความรู้สึกลูกกลัวว่าลูกจะ
ลำบากใจที่ต้องมาคุยกับพ่อต่อหน้าแม่นะคะ

ตัวพ่อบอกว่าก็ยังไม่ได้คุยกัน

ยืนยันว่าไม่ได้ไปแตะต้องตัวอดีตภรรยา

น้องทั้งที่ก็ในห้องไอซียูคืนนั้นก็คุณพ่อกับน้อง
ก็ไม่อยากเหมือนเป็นการเข้าไปเร่งน้อง

ค่อยๆค่อยๆขยับก้าวเข้าไปเรื่อยๆว่า

เริ่มคุยกับน้องมากกลัวว่าเป็นการเร่งน้อง
ไม่ค่ะคุณพ่อเองก็ไม่อยากเข้าไปใกล้เข้าไปคุยเพราะว่ากลัวเกิดจะเกิดปัญหาอย่างที่เราเห็นกันอยู่
คือคุณพ่อไม่รู้จะพูดยังไงอะเพราะว่ามันฟ้องด้วยหรือด้วยภาพด้วยคลิปว่าคุณพ่อไม่ได้แตะตัวคุณแม่โดยตรงหรือ
คืออาจจะเผลอไปแตะแต่ก็ไม่ได้รุนแรงจนทำให้เกิดถึงการบาดเจ็บเนาะ
แล้วนักข่าวของเราก็บอกว่าคือวันนี้เนี่ยค่ะทางคุณแม่ก็คือนางสาวรัติการ
อยากจะให้ตัวพ่อก็คือนายมาเทลเซ็นรับเงินประกันของลูกหนึ่งแสนบาทนะคะ ครับ
แต่ว่านายมาเชลบอกว่ายังไม่อยากจะคุยเรื่องเงินตอนนี้
อยากจะจัดงานศพให้ผ่านพ้นไปก่อน
แสนบาทนี่เป็นเงินประกันของทางโรงเรียนของน้อง
ซึ่งถ้าจะรับมาเนี่ยเงินประกันชีวิตตรงนี้พ่อกับแม่ต้องเซ็นคู่กัน
แต่พ่อบอกเดี๋ยวก่อนให้เสร็จงานศพก่อน
พิธีสวดพระอภิษฐรรมก็มีญาติญาติมานะคะมาเยอะเลย
แล้วก็มีคนของโรงเรียนไขศรีปราโมนุสรนะคะ
ครอบครัวก็จัดพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพสามวัน
ชาปนกิจในวันเสาร์ สิบหก มิถุนายนนี้นะคะ
สิ่งสำคัญก็คือเวลานี้ยังเหลือน้องอีกสองคนนะ
ยังต้องดูแลอยู่คือเรื่องของลูกทั้งสี่คนตั้งแต่แยกกันเนี่ย
ฝั่งของนายมาเชลบอกว่าก็มีคดีความไปถึงศาลนะ
สารก็บอกว่าให้มีสิทธิ์ในการดูแลแต่ละฝ่ายเท่ากันอะไรยังไง
แต่เขาบอกว่าตัวเขาไม่สามารถจะเข้าไปถึงลูกได้เลย
เขาก็พยายามเอาเอกสารมาให้ดูเวลามีสื่อมาถามสื่อมาคุย
ก็โชว์เอกสารตลอดว่าสารบอกแล้วให้แบ่งสิทธิ์การดูแลลูกเท่ากัน
แต่วันนี้เขาบอกว่าพอมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ย

แต่ก็ต้องดูแลสภาพจิตใจของน้องอีกสองคนที่เหลือด้วยนะคะ